ปกติคุณน่ะลิ้นยาวนะ
แต่คุณดูอันนี้ทำไมยาวกว่าลิ้นคุณ

ไม่ต้องรีบเล่าให้ฟัง

ดูกันหน่อยว่าทำไมลิ้นชักนี้มันยาวจังเลยฮะ
บอกว่าลิ้นชักยาวที่สุดในโลกอะ ที่สุดในโลกจริงๆที่สุดเหรอ

เก็บไว้ข้างในสุดอะนะ เอาอีก เอาอีก เอาอีก เอาอีก แล้วคือแบบ คือเก็บไว้ข้างในสุดอะ

กว่าจะเลื่อน พาผักเข้าไป

เราควรจะเรียกมันว่าอะไรดี

ช้าง ยาวได้

ยาว หมดลมซะก่อนเหรอคะ เรียกรถพยาบาลเลย

ชักยาว

แต่พูดให้ชัดนะถ้าพูดไม่ชัดนะยุ่ง
คำถามดิฉันนะบ้านเขายาวขนาดไหน
มันออกมาจากไหนอะ เออทำไมมันเก็บได้ยาว ถึงเก็บลิ้นชัก เขาเนี่ยลึกขนาดไหน
ใช่ไหม มันยาวมากขนาดนี้คำถามคือเอาไว้เก็บอะไร เออ
ใช่ไหมว่ามันต้องยาวอะไรขนาดนี้
นี่เป็นทำเป็นเล่นนะถ้าแบบว่าลึกลงไปหน่อยผมเข้าไปนอนได้เลยนะ
เออใช่นะ เพราะว่า อุ้ยไม่ได้หรอกต้อง ใหญ่อีกนิดนึง ทำไม
ช่วงนี้ ต้องหนากว่านี้
ก็คือให้มันลึกกว่านี้กว้างกว่านี้คุณถึงจะลง
สงสัยจังเลยเขาเอาไว้เก็บอะไรนะฮะเขาบอกว่านี่
เขาบอกว่าเรื่องของเรื่องอะถ้าเกิดว่ามีขโมยมารื้อค้นลิ้นชักเนี่ย
แล้วก็บอกเลยว่ามีท้อเขาแซวกันนะ
ไม่ใช่แค่ขโมยหรอกเจ้าของบ้านยังท้อตอนจะหยิบของเลยเนี่ย

ข้างในอีกข้างในอีกโอ้โหสุดจริง
ตายแล้วเพิ่งเคยเห็นลิ้นชักยาวแบบนี้
มาดูกันอะไรแปลกแบบนี้ก็ได้ดูในรายการตลอดข่าวนี่แหละครับ